พอเราเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบก็กลายเป็นยอมรับ
หรือถ้าเกิดเราออกมาอธิบายก็กลายเป็นเอาเรื่องภายในออกมาพูด
คือไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินไปในจุดไหนดี
จนระยะเวลามันล่วงเลยจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
มันกลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนแบบอาจจะเชื่อไปแล้วหรือ
แล้วมันเกิดผลกระทบลูกที่จะโตขึ้นมาอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดจากสื่อ
เพียงด้านเดียวเราก็ต้องออกมาอธิบายความจริงบ้าง
จริงๆอะที่ ไม่อยากพูดตั้งนานแล้วเพราะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ที่ว่า มันไม่มีใครอยากให้เรื่องภายในอะ ออกไปสู่ข้างนอกออกไป สู่สังคม อืม ใช่
หรืออะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
คือพ่อแม่ทะเลาะกันก็ไม่อยากให้ลูกรู้ถูกไหมคะ อืม
แล้วทำไมต่ายจะต้องพูดให้คน ภายนอกหรือคนที่สังคม ทราบครับ
แต่ ระยะเวลาพอผ่านไปมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ย
คือมันเกิดเหตุการณ์มากมายที่เกิดการ เข้าใจผิด อืม
การที่ทำให้เรากลายเป็นแบบจำเลยสังคมขึ้นมา
ทีนี้ เหมือนต่ายก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่ว่าเราควรจะพูดอะไรบ้าง
เพราะว่าการที่ไม่พูดไม่พูดไม่พูดเพราะว่าเป็นห่วงลูก
แต่คนรอบข้างก็จะบอกว่า
ถ้าเป็นห่วงลูกก็คือคุณจะยอมให้ลูกคุณโตมามีแม่แบบนี้หรอ?

จุดแตกหักมันเริ่มมามาจากอะไรคะ ถ้า
ถ้าเป็นจุดใหญ่จริงๆอะน่าจะเป็น เรื่องที่
อันนี้พี่เดย์หรือทุกคนน่าจะทราบ
เป็นข่าวอยู่ ทำร้ายร่างกาย

ว่าเหมือนจะต้องให้ทำท่าให้ดูอะไรอย่าง
ถึงจะเรียกว่า อย่างนี้เรียกทำหรือไม่หรืออะไร
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ที่มันเกิดเหตุการณ์ความ

คืออย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่
ปล่อยผ่านอะ ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าทุกเรื่องคือเรื่องเล็ก ครับ
แต่ถ้าทุกเรื่องที่เป็นเรื่องเล็ก

มันก็ไม่มันก็ ความอดทนมันก็ไม่หมดจริงไม่ไหว
งั้นอธิบายหน่อยว่าตอนนี้คดีในศาลมีคดีอะไรบ้าง
ณณตอนนี้คือมันก็เป็นทุกอย่างคือ

เพราะว่า มันก็ยังไม่จบสัก คดีอืม
มีคดีฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับยาถูกไหม

หรือว่า ก้าวก่ายอำนาจศาลนะฮะ

ชีวิตต่ายณปัจจุบันเป็นไงบ้างคะอัปเดตหน่อย

จะอยู่กับเราคือศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับ แล้วของเขาก็คือไปรับที่โรงเรียนวันจันทร์ อืม

จริงๆ การแบ่งแบบนี้เป็นการแบ่ง อืม
ชั่วคราว ระหว่างคดี อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆเด็กคนหนึ่งจะต้องมีผู้ปกครองหลักค่ะ ใช่

แต่ถ้านัดแล้วเลื่อนนัดแล้วเลื่อนเนี่ย

ทอมติดยาหรือว่ามีผู้ชายคนใหม่

เราก็เลยรู้สึกว่า

ความสัมพันธ์ทั้งแฟนและสามีภรรยา

ไปกับดึกหรือไปอะไรพวกเนี้ย
ที่เป็นงานฉลองอะไรเงี้ย อืม

ติดเที่ยวไหมคะ

กลับบ้านสว่างยันสว่างไหมคะ?
คือไปก็คงมีแบบทานทานบ้างแบบแก้วนึง

ก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้เมานะคะ ก

ส่วนใหญ่ไปไปด้วยสาเหตุอะไรคะ?

ก็มีอะเพื่อนวันเกิดเพื่อน อืม
มีอ่า after งานแต่งเพื่อน
หรือว่าพาพนักงานไปฉลอง

ปกติครับ คือคือคือคือ
ทำให้ต่ายบางทีอะต่ายก็ งงเหมือนกันว่า

มันเรียกว่าติด ปาร์ตี้เหรอ

เพราะเราก็มีการถามเขาเหมือนกันว่าอย่างนี้เรียกติดเหรอ

จริงๆอะอยากจะแบบ ตรวจอะไรให้
ชัดเจนไปเลย ชัดเจนไปเลยว่าเราไม่ได้ทำ

ต่ายชุติมามีข้อหาว่าติดยานี่ย้ำอีกทีว่า

เรามีผู้ชายอื่นแหละ

เพศที่สามหรือผู้ชายหรืออะไร ก็ตาม อืมอืม

คนที่โดนเป็นจำเลยทางสังคมอย่างเงี้ย
ก็อยากจะพูดอะไรบ้างก็

แล้วก็ พอเราไปถึงเนี่ยก็คือติดต่อไม่ได้คือสองคุณทิมสองเบอร์เนี่ยปิดเครื่อง อื
ปิดทั้งสองเครื่อง เอ่อพอโทรไปที่แม่บ้านก็คือปิดเครื่อง ครับ
โทรไปทนายก็คือปิดเครื่อง แต่อันแล้วก็ ลองได้ลองโทรไปหาคนรถอืมอืม
แต่พอติดต่อใครไม่ได้เลยแล้วรอหลายชั่วโมงมากเลยโทรหาคนรถอีกทีก็คือปิดเครื่อง

ไปที่ประชาสัมพันธ์มีการประกาศเรียกทุกอย่างว่า เห็นไหมคื อืม

ก็ไม่ได้รับคำตอบ จนห้างปิดก็ยังไม่ไม่ได้รับคำตอบ อืม
ในใจก็กระวนกระวายแหละทำไมทำ
คือเป็นห่วงลูกเป็น ห่วงลูกว่าเออแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วณขณะนั้นคือมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติอยู่ไหนกันน่ะอืม
คือนี่มันคือเหตุการณ์ซีเรียสว่า คือ ด้านข้างหลังก็ ทะเลาะข้างหน้าติดต่อใครไม่ได้เลย อืม ครับ
ก็เลยสุดท้ายก็คือตัดสินใจก็คือโพสต์ถามแล้วก็แจ้งความ ไว้ อืม อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย การที่ ได้รับคำตอบที่ว่าทางนู้นเขาขึ้นรูปว่า เออลูกปลอดภัยดีอะไรเงี้ย อืมอืมอืม
จนถึงตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเขา เลย อืม

ทั้งๆที่เขาบอกว่า ต่ายดูแลเงินเขาทุกบาททุกสตางค์เขาขอแค่สองหมื่น
ไม่ทราบเลยว่าเขามีกี่บัญชีกี่บาทที่ดิน
ไม่เคย รู้เลยว่าอะไรที่ไหนอย่างไรเท่าไหร่

คือไม่เคยรู้เลยคือถ้ารู้แล้วทำไมอะคะ
คือหมายถึงว่า แล้ว รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้แปลกด้วยว่าเราไม่ได้ไปละลาบละล้วง
บางคนก็จะถามว่า เฮ้ยเป็นสามีภรรยากันมันต้องรู้กันทุกเรื่อง อืม อื
ไม่รู้นี่คุณยอมได้ไงหรืออะไรเงี้ย
ซึ่งเราแบบ เราไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องเงินเรื่องอะไรอยู่แล้ว
ประเด็นก็คือเขากลัวเรื่องค่าใช้จ่าย
ตอนที่เขาออกจากงานว่าค่าใช้จ่ายจะไม่มีใครดูแล
ก็ช่วยกัน ช่วยกันเราก็โอเค
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวจะรับผิดชอบในส่วนนี้ให้
เพื่อให้ครอบครัวมันไป ต่อได้ เราก็บอกแล้วว่าเราก็ยินดีอืม
ในการ ที่เราก็จะ หาหนทางหรือทำธุรกิจหรืออะไรอืม
ในการให้ครอบครัวเดินต่อ
มันไม่จำเป็นว่าจะต้อง มาทะเลาะกันเรื่องเงินเนอะว่ะ
อันนี้ก็เคลียร์ไปว่าเราก็ช่วยกันออก
ช่วยกันออกคือที่บอกไม่ใช่ว่าเราออกทั้งหมดก็คือ
ก็คือเขาก็ต้องรับผิดชอบในแบบส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ

หรือการที่เราช่วยกัน ประคับประคองสร้างครอบครัว

ที่มันจะต้องตกใจหรืออะไรแบบนี้
คือแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนรอบตัวตกใจ
หรือว่า ทุกคนจะต้องเป็นข่าวแบบ
ทำไมอะทำไมบ้านอื่นเขาก็ เขาอยู่ด้วยกันเขาก็รักกันเขาก็ช่วยกันไม่ใช่หรอ
มีสักแวบไหมว่าความผิดมันเกิดจากฉัน

มีค่ะมีต้องมีอยู่แล้วว่ามาเกิดอะไรขึ้น

จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิดอะไร
แล้วจริงๆมันเป็น เพราะเราหรือเปล่า อืม
เราเป็นสาเหตุไหมหรือเพราะเขาหรืออะไรเราก็มานั่งคิด อืม
คิดทบทวนคิดปรึกษาไม่ใช่คิดคนเดียวคิด
แล้วก็ถามผู้ใหญ่ถามคุณแม่ ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

ต่ายอยากจะบอกอะไรกับเขาแล้ว
แล้วยังไม่ได้บอกบ้างไหมคะ เชิญเลยค่ะ
คือจริงๆก็ อยาก อยากให้
อยากจะบอกเขาว่าความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่น่ากลัว
ครับ ยังรักเขาอยู่ไหม?
ก็รักและหวังดีในฐานะ เพื่อน เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่ เขาก็เป็นพ่อของลูกด้วย
ก็คือยังหวังดี แหละว่า อย่างที่บอกว่าอยากให้เขามีหน้าที่การงานที่ดี อืม อืม
อยากให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้เขามีความสุขจริงๆที่แท้จริง สักทีอืมอืม
ซึ่งปัจจุบันเขาดูไม่มีความสุขจริงๆใช่ไหม
แต่คิดว่าคนที่มีความสุขไม่ทำแบบนั้น
เราก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแหละในการแบบใช้ชีวิต ที่ว่ามีกล้องวงจรปิดถ่ายแบบ ตลอดเวลาเลย
ยืนยันใช่ไหมครับว่าเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่า เออเพื่อลูกเราทุกอย่างเราต้องทำทำให้ได้เพียงแต่ เออ
วันนี้แบบ หม่าม้าขอโทษ
เพราะว่ามันที่สุดแล้ว